เอาที่จังหวัดแพร่เมื่อวานนี้นะครับมีข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านที่นั่น
ไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า ค่ะ พาลูกบ้านไปฉีดด้วย
วันเดียวท่านเสียชีวิต คนก็กังวลกันละ
คนในพื้นที่ก็เลยกังวลไม่กล้าไปฉีดวัคซีนกัน
ภรรยาท่านก็กังวลลูกบ้านคนอื่นก็กังวลแล้วทีนี้
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาความชัดเจนแล้วครับว่าตกอะไรอ่า
ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเสียชีวิตนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้นะครับชื่อว่าผู้ใหญ่อุดรเย็นจิต
จังหวัดแพร่ อายุก็สี่สิบกว่าปีนะครับ
เสียชีวิตเมื่อช่วงกลางดึกสิบแปดพฤษภาคมนะครับหลังไปฉีดวัคซีน
ที่โรงพยาบาลแพร่เมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคม
ก็คือหนึ่งวันเท่านั้น เมื่อวานนี้ทาง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ออกมาชี้แจงเบื้องต้นแล้ว ค่ะ
บอกว่าปกติแล้วผลข้างเคียงต่างเนี่ย
มันก็จะออกมาสักประมาณสามสิบนาทีมันก็จะเห็นชัด
แต่ทีนี้พอกลับไปบ้านแล้ววันหนึ่งเนี่ยนะฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตรงนี้ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป
วันนี้นะครับเราไปที่จังหวัดแพร่ที่บ้านของผู้ใหญ่อุดรนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลทางบ้านบอกว่ากำลังผ่าพิสูจน์ศพของนายอุดรเย็นจิตอยู่นะครับ
เกี่ยวกับสาเหตุที่แท้จริงคาดว่าพรุ่งนี้จะได้รับศพกลับมาบำเพ็ญกุศล ตามประเพณี
นี่คือภรรยานะครับนางเนธภาเย็นจิตอายุสี่สิบสามปีบอกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยเธอเชื่อว่ามีส่วนทำให้สามีเสียชีวิต
ถามว่าสามีมีโรคประจำตัวอะไรไหม มีก็คือไทรอยด์ แต่ สามสี่ ปีที่ผ่านมาไม่เคยป่วยหนักแม้แต่ครั้งเดียว
แต่หลังฉีดวัคซีนมาไม่ถึงสองวันก็คือสี่สิบแปดชั่วโมงสามีก็เสียชีวิต
แต่ก็พร้อมจะน้อมรับผลชนะสูตรจากแพทย์ที่จะออกมาซึ่งตอนนี้กำลังรอผลอยู่
เดี๋ยวฟังนะฮะเสียงภรรยาของผู้ใหญ่อุดรนะครับ
อยากอยากให้ทุกคนที่ที่คิดจะฉีดให้คิดดีแล้วต้องดูแลเราดูแลตัวเองเราดี
ก็ไลน์ของ ผู้ใหญ่เนี่ย มัน มันน่าจะเป็นข้อคิด

ใช่หลังจากฉีดคุณต้องแนะนำให้เขาว่าคุณดูแลยังไง
พักผ่อนพักผ่อน มากน้อยแค่ไหน การดื่มน้ำการทานข้าว
พวกกระโฟงกาแฟอะไรอย่างนี้คุณต้องให้เขาหยุดทานไหม
ไม่อยากให้ฉีดละคือกลัวเราก็รักชีวิตตัวเราเนอะคนอื่น
เราเห็นครอบครัวคนอื่นเขาสูญเสียอะไรอย่างนี้
มันก็เสียใจนะที่เขาสูญเสียครอบครัวไปอะไรอย่างนี้

แต่ย้ำนะครับว่าผลชนสูตรจากทางแพทย์ยังไม่ได้ออกมานะครับ

ตอนนี้ศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แต่ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็กังวลนะ
คือนอกจากกรณีของผู้ใหญ่อุดรแล้วเนี่ย
ในพื้นที่ตำบลห้วยม้าที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีอสมคนหนึ่งมีผลข้างเคียง
หลังจากไปฉีดวัคซีนซีโนแวคจากโรงพยาบาลแพร่นะฮะ

พฤษภาคม ช่วงสิบแปดพฤษภาคมช่วงเย็นเธอมีอาการผิดปกติ
คือรู้สึกมันชาตามปลายมือตามปลายเท้าพวกนี้นะครับ

เพราะว่าเคยเป็นอยู่ก็กินยาแล้วก็นอน
พฤษภาคมอาการมันหนักขึ้นจุกจนหายใจไม่ออก
เลยบอกให้สามีเนี่ยพาไปโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลแพร่
หมอบอกว่าเคยเป็นกรดไหลย้อน แล้วก็ฉีดวัคซีนมาด้วย
หมอก็เลยให้นอนพักแล้วก็ให้ยากลับบ้าน
อยู่บ้านวันหนึ่งก็ยังจุกอยู่นะ
ไปหาหมออีกครั้งหมอก็ตรวจดูแลอย่างดี
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับยี่สิบพฤษภาคม
บอกว่าอาการยังมีบ้างมือสั่นหายใจแบบหายใจได้ไม่สุด
แต่ตอนนี้ก็พยายามดูแลตัวเองอย่างดี
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็จะรีบไปโรงพยาบาลทันที
เดี๋ยวฟังนะครับเพราะเธอบอกว่าเธอก็ยังไม่แน่ใจนะ
ว่าเป็นผลเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนหรือเปล่า
ครับ ก็เลยบอกแฟนว่าไม่ต้องไปไหนให้รอดูอาการ
เตรียมกลัวเตรียมอะไรถ้าไม่ไหวก็จะไปนอนโรงพยาบาลนี่แหละ

ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ ใช่ ตอนนี้

คืออาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ คือมันจะมึนๆตามปลายประสาท ตามขาตามขา คือว่าถ้าทำทำงานมันก็ จะไม่มี แรง มึนๆ อ๋ อ อ๋อครับ อืมอืม แต่ แต่มันจะเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนไหม
เพราะฉะนั้นก็จะต้องให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ลงไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านหน่อย
ตำบลห้วยม้าอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ
ส่วนอีกข่าวหนึ่งค่ะข่าวนี้ก็ทำให้หลายคนกังวลใจเหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องของการไปฉีดวัคซีนต้านโควิด
สิบเก้า นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นในโลกออนไลน์กันไปบ้างแล้ว
มีดาบตำรวจนายหนึ่งส่งหนังสือไปถึงผู้บังคับบัญชา
บอกว่าขอไม่ฉีดวัคซีนเข็มที่สองแล้วนะ
เพราะว่าภรรยาผมไปฉีดฉีดแล้วมีอาการเหมือนกับอมภาษณ์ไปครึ่งซีก
ก็เลยไม่อยากฉีดแล้วมาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ดาบตำรวจพรศักดิ์อินหอมผู้บังคับหมู่งานจราจร
สถานีตำรวจภูทรสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
ทำหนังสือถึงผู้บังคับบัญชาของตัวเองเลยค่ะ
บอกว่ามีความประสงค์ไม่ขอรับวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
ในหนังสือเราบอกรายละเอียดว่าวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
เวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาภรรยาไปฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
แล้วมีอาการชาครึ่งซีกต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนครพิง
ได้รับการวินิจฉัยอยู่ในสภาพไม่ปลอดภัย
ก็ต้องเฝ้าติดตามอาการของภรรยา
แล้วแพทย์ก็แจ้งว่ามีอาการอัมพาตครึ่งซีกนะคะ
ซึ่งมีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
ครั้งนี้เกิดจากประสบการณ์ตรงที่เกิดจากภรรยา

ประมาณ สองถึงสาม วันก็ยังไม่ดีขึ้น
ยังมีอาการชาครึ่งซีกอยู่
ตอนนี้อยู่ระหว่างรักษาดูอาการที่โรงพยาบาลสรรป่าตอง
ขออนุญาตไม่สมัครใจรับการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
ดังเหตุผลที่อธิบายไปข้างต้น
อันนี้ข้อความตามหนังสือเลยนะคะ
ดาบตำรวจพรศักดิ์ส่งถึงผู้บังคับบัญชา
จดหมายนี้โอ้โหในโลกออนไลน์แชร์กันเยอะเลยค่ะ
เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
เมื่อวานนี้พันธุ์ตำรวจเอกพงทัศน์เจริญปรีชาพงศ์
ผู้กำกับสพสรรปะตอง
และพันธุ์ตำรวจโทจักริยุทธ์โชธวชิระพงศ์
รองผู้กำกับสพสรรป่าตอง
ก็ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ
ภรรยาของดาบตำรวจพรศักดิ์ที่โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่นะคะ
ผลการตรวจของแพทย์บอกว่า
มันเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว
และตอนนี้อาการชาเหมือนอมภาษณครึ่งซีก

ใช่ค่ะเขาบอกว่ามันหายแล้วมันดีขึ้นแล้ว

เหลือตึงที่น่องขาด้านซ้าย
คุณหมอยืนยันบอกว่าเดี๋ยวอาการมันจะค่อยดีขึ้น

วันนี้ดาบตำรวจพงศักดิ์ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราทางโทรศัพท์
บอกว่าผู้บังคับบัญชาไม่อนุญาตให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
หนังสือที่หลุดออกมาในโลกโซเชียลถามว่ามันจริงไหม

เป็นหนังสือจริงของดาบตำรวจพรศักดิ์จริงนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ขอตรวจร่างกายก่อนก็แล้วกัน
ก็อาจจะไม่หวั่นใจที่จะแบบเรื่องของการฉีดวัคซีนตามกำหนด
เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยมากขึ้นแล้ว

แต่ว่านอนสังเกตอาการสักระยะหนึ่งก็เลยอาจจะไปฉีดแล้ว

ก็เกิดขึ้นได้ในบางคนที่คุณหมอท่านบอกนะฮะ
แต่หลายท่านก็ฉีดเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองจึงครบไปแล้ว
อาการไม่ได้เกิดอะไรขึ้นไม่มีผลข้างเคียงอะไร
อันนี้ก็มีเยอะ ใช่ไหมฮะอันนี้ก็มีเยอะนะครับ ใช่ค่ะ
ผู้ชมครับวันนี้อาตู่นบพลนะฮะ
ดารานักแสดงชื่อดังนักแสดงอาวุโสนะครับ
ตู่นี่อายุหกสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
โพสต์ภาพไปฉีดวัคซีนแอสต้าเซเนกา โควิดสิบเก้าเนี่ยนะฮะ
ในส่วนของแอสตราเซเนกาสำหรับผู้สูงอายุนะครับ
ฉีดเข็มแรกสิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ที่สถาบันบำราชนราดูลกรมควบคุมโรค
ตู่ก็ลงภาพเอาไว้แล้วก็เขียนข้อมูลนะครับบอกว่าขอบคุณแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านที่ให้การดูแลผู้ที่เข้ามาฉีดวัคซีนทุกคนเป็นอย่างดี
ผมเชื่อในวัคซีนครับผมฉีดแอสต้าเซเนก้า
สำหรับผู้สูงอายุ ผมเชื่อหมอครับ
และผมไม่เชื่อหมาครับอันนี้อาตู่เขียนไว้นะฮะ
ก็ไม่แน่ใจว่าท่านหมายถึงแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
ทีนี้พอในคอมเมนต์เนี่ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ
มีพิธีกรดังอย่างปากิ๊ก ซูโมกิ๊กเกียรติกิจเจริญนะครับ
ปากิ๊กนี่ห้าสิบเจ็ดอายุห้าสิบเจ็ดก็เข้ามาถามปากิ๊กเข้ามาถาม
ในใต้คอมเมนต์ของอาตู่นะฮะบอก
พี่ลงทะเบียนที่บำราชนราดูนหรือว่าพี่วอคอินครับ
ตู่บอกว่าเขาเชิญพี่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ตัดเทปสัมภาษณ์เสร็จเขาก็จะออนแอร์เหมือนกับพี่หนิง
คงหมายถึงอนิงนิรุธนะฮะเลยได้ฉีดก่อน
กิ๊กก็คอมเมนต์กลับบอกว่าอ๋อครับของผมจองคิวฉีดได้
มิถุนายนสองห้าหกสี่ครับปลใครไม่ฉีดผมฉีด
แล้วก็หัวเราะฮ่านี่ฮะอาตูก็ตอบกลับบอก
ใครแอนตี้ก็ขอให้เป็นอะไรไปอะไรก็ว่ากันไปนี่นะ
คือความเห็นของการไปฉีดเนี่ยมันก็จะมีสองมุม
มันหลากหลายค่ะ หลากหลายนะครับเหมือนกับในโซเชียลนะครับ
พิธีกรดังอย่างคุณอันภูวนาศ

คุณอันบอกว่าเข้าใจกับการที่มีคนตั้งคำถามว่าทำไมคนนั้น
ได้ฉีดก่อนคนนี้ได้ฉีดก่อนแต่จะไปสงสัยทำไมเพราะเอาเข้า
จริงประเทศนี้ก็ไม่มีความเท่าเทียมกันอยู่แล้วนะฮะคุณคิง
ก่อนบ่ายนี่ฮะนักแสดงตลกชื่อดังท่านหนึ่งนะครับโพสต์เอกสาร
เองและทำเพื่อครอบครัวด้วยที่ประจวบคิริขันบ้านเกิดเนี่ยนะฮะส่วน
ใครจะฉีดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะครับโฟกัส
จีรกุลดาราสาวชื่อดังวันนี้ก็โพสต์จุดยืนนะเธอบอกว่า งง
ก็คือประเทศนี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกวัคซีนยี่ห้อ
ดีๆฉีดเข้าร่างกายหรืออะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ อ้าวก็ความ
เห็นของบุคคลในแวดวงบันเทิงต่าง ค่ะ นี่นะคะก็หลากหลาย